ไม่ใช่ของอร่อยมีแค่นี้ยังมีทุเรียนไม่ใช่เหรอ เอากินของ

ทุเรียนที่นี่โอ้โหบอกเลยเจ้าของเขาน้ำตาตก

มาซื้อเยอะเกินจนเขาไม่ได้กินทุเรียนของตัวเอง
ทำไมไม่เก็บไว้สักลูกนึง
ร่อยจนกินเองไม่ได้ต้องขายจนหมดต้นหมดสวน
ที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับ
ของนายหวันโพลำเนา
เป็นเจ้าของต้นทุเรียนหมอนทองรายแรกของอำเภอด่านซ้าย
ที่เขาว่าอร่อยมาก
สืบไปสืบมาความอร่อยนี้ก็คือได้พันธุเรียนหมอนทอง

ทดลองปลูกรอบบ้านนะครับ

ถ้าจะเอาไปปลูกเนี่ยมันไม่ได้ปลูกง่ายนะ อ่า ใช่
นี่แหละครับพอรอดมาได้สองต้น
ก็ออกผลทุเรียนมาประมาณสัก ห้าสิบถึงหกสิบ ผล
แต่ละลูกก็มีน้ำหนักประมาณ ห้าถึงเจ็ด กิโลกรัม

เขาปลูกมาแล้ว ห้าถึงหก ปีนะครับ
มีชื่อเรื่องของความอร่อย

รสชาติอร่อยหวานกรอบนะครับ
แล้วก็เรียกได้ว่าใครมากินแล้วก็ต้องฟินแน่นอน
ขายอยู่ที่ราคาไม่แพงด้วย
กิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท

แต่ละต้นเดี๋ยวผมให้ดู
มันมีการสั่งตีตรา
แล้วก็จองเอาไว้หมดแล้ว อ้าว ทุกลูกคือแบบ ฉันจอง แล้ว
อันนี้จองหมดแล้ว ทุก ทุกลูกใช่ไหม ดิฉันขอจองต้นเลยแล้วกัน ไม่ได้กินจองหมดแล้วครับโอ้โห รอรอบฤดูกาลหน้าใช่ค่ะ ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับเขาบอกว่า
ตอนนี้พอสวนของพี่เขาฮอตฮิตขนาดนี้ก็ทำให้ในพื้นที่นะครับมีการ
ปลูกหมอนทองเนี่ยจำนวน สามถึงสี่ รายแล้วนะครับ รวมพื้นที่เนี่ยสักประมาณ ยี่สิบ

ก็ทำให้มีการนำผลผลิตไปขายเนี่ยได้ประมาณสัก ห้าหมื่นถึงหนึ่งแสนบาท
คาดว่าต่อไปนี้นะครับอีกห้าถึงสิบปีอำเภอด่านซ้ายที่จังหวัดเลยนี่
จะเป็นพื้นที่หลักเลยนะครับในการปลูกหมอนทองจำหน่าย

ครบเลยไปเที่ยวที่เลยนะได้หลายบรรยากาศแถมได้กินทุเรียนเลยด้วย

กินข้าวโพดเลยทุเรียนเลยของเลยมีของดีเยอะ